อีกหนึ่งข่าวที่ต้องเป็นกำลังใจค่ะคุณคะก็คือข่าวข่าวเรื่องราวนะคะ
แฟนลูกทุ่งตกใจจริง ดิฉันยังตกใจเลยนะพอทราบข่าว
ค่ะเมื่อล่าสุดเนี่ยออกมานะว่าเรื่องต่างที่ผ่านมานั้น
ตัวเองเป็นคนกุเรื่องขึ้นมานะคุณ
ใช่ค่ะคุณเดี๋ยวมาดูกันนะว่ารอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นสารภาพแบบหมดเปลือกนะ
ว่าที่เธอออกมายอมกลับคำว่าเหตุการณ์ครั้งที่แล้วตัวเองเป็นคนสร้างเรื่อง
ก็เพราะว่าน้อยใจสามีคุณกรุงสุขสรรค์นั้นนะคะ
แท้จริงแล้วค่ะสามีเนี่ยเป็นคนขอให้เธอพูดแก้ข่าวให้ค่ะ
เพื่อที่หนังซึ่งลงทุนสร้างนะคะจะได้มีคนดู
แล้วก็มีรายได้ไปถ่ายบ้านคืนนั่นเองค่ะ
ล่าสุดสามารถนะคะเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐนะ
โทรศัพท์ค่ะยอมรับว่าถูกสามีนอกใจจริง
แต่เพราะกลัวถูกยึดบ้านค่ะจึงจำเป็นต้องโกหกคนทั้งประเทศเลย
และจนตอนนี้ค่ะสามีก็หายหน้าไปไม่เหลียวแลเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงล่าสุดจากคุณสามารถเมกะแดนกันค่ะ เรื่องเดิมๆเรื่องเก่า ที่มันเป็น จริง เป็นตาม ที่พูด ที่ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้ลวงโลก ความจริงมันเปิดเผยเมื่อเวลาเมื่อถึงเวลาของมันมี คนเห็นมีคนเห็นเข้าไปกับผู้หญิงไปกินข้าวในร้านอาหารใช่มันเกิดมาตั้งนาน ตั้งแต่ก่อนที่ป่วยนุ่นได้ซ้ำไเป็นไปตามอืมเป็นไปตามอืม หลุดอะไรนั้นไหม ป คนแถวที่เห็นบอกเขาว่าแล้วเขาก็
ยังคบกันอยู่มาสี่ห้าปีแล้ว เขาก็กลัวเขาหนังเขาจะไม่ได้ฉายไง
กลัวหนังจะไม่ได้ตังค์กลัวคนจะไม่ดู
พี่ก็กลัวพี่จะไม่ได้ไถ่บ้านพี่คืน พี่ก็ เลยต้องช่วยเขาพูด อืม อืม
มันก็เป็นความผิดเราด้วยแหละ เพราะนักข่าวจะโทรหาเขาก่อนก็จะ
เขาก็จะกลับเข้ามาที่บ้าน แล้วก็จะมาเตรียมการพูดที่
คือเขาพูดอะไรก็ให้พูดตามเขาค่ะ

ดแตกกัน ให้พูดตามที่เขาพูด ตั้งแต่ทำหนังนู่นนะคะจะ
เป็นปีแล้วห้าหกเดือนกว่าแล้ว ค่อยๆมาทยอยเอาทีละเล็กทีละน้อย พอกลับมาบ้าน
แวะเวียนมาขี่มอไซค์มาก็ไปก็ไปนาน
แวะมาก็แวบแป๊บเดียวก็ไปคือหนูคุยกับทางพวก
การสร้างท่านตลอด ท่านจะบอกว่าหนังโดนถอดตั้งแต่อาทิตย์สองอาทิตย์แรกโดนถอดออกเพราะว่ามันไม่มี
กระแสมันมีไม่มีคนดูเขาก็ถอดออกใช่ไหมคะ แล้วอย่างเงี้ยบ้านจะทำยังไงอะคะเราเรายังมีการส่งอยู่ไหม ไม่มีตังค์ส่งที่จะขาย ขายแล้วก็ไปปลูกหลังใหม่
คุณผู้ชมค่ะบางท่านอาจจะงงเท้าความหน่อยละกันนะ
เรื่องเกิดประทุนะคะเรื่องนี้เนี่ยก่อนหน้านี้
เรื่องเกิดก็เพราะว่าคุณสามารถนะออกมาบอกว่าเออ
ฉันถูกสามีทิ้งถูกสามีนอกใจ
ทางฝั่งคุณสามีก็ออกมาบอกว่าเออไม่ได้นอกใจนะ
เพราะว่าเอาเวลาทั้งหมดไปทำหนังไปกำกับหนังอยู่
ก็ดูเหมือนเรื่องราวจะจบลงไปด้วยดีนะคะ
แต่ล่าสุดสามารถออกมายืนยันว่าทั้งหมดที่พูดไปนั้นเป็นเรื่องโกหก
แต่เรื่องจริงคือได้ข่าวมาว่าตอนนี้นะ
คุณสามีนอกใจจริงแล้วก็ทิ้งไปไม่เหลวแหละ

แต่ว่าฝั่งคุณสามีค่ะคุณกรุงเกษมนะ
ถ้าเป็นยังไงค่ะติดต่อมาหน่อยแล้วกัน
อย่าให้เราได้ฟังแต่ข้างเดียว

เรื่องราวมันทำให้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
เมื่อทางเราเองได้ทราบข้อมูลจากทั้งคู่

นั่งให้สัมภาษณ์ผ่านทางบันเทิงไทยรัฐของเรา

ซึ่งก็ทำให้หลายคนเกิดอาการงง
ว่าจริงแล้วเรื่องจริงมันคืออะไรกันแน่
แล้วหนังเรื่องนี้ต้องการสร้างกระแสหรือเปล่า

ถอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สามารถอาจจะไม่มีบ้านอยู่เลยก็เป็นได้

บทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรกันแน่
แต่ว่าจริงแล้วเรื่องจริงก็มีแค่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ